แล้วก็มีการใช้อาวุธปืนยิงคู่อริจนทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ภาพวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้คุณผู้ชมดูภาพกันนะฮะ
นี่แหละครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกลุ่มวัยรุ่นได้ขี่รถจักรยานยนต์
เข้ามาภายในปั๊มน้ำมันจำนวนหกคันรวมแล้วประมาณสิบสามคน
ก่อนจะถือไม้เดินเข้าไปทำร้ายผู้เสียหายที่อยู่ภายในปั๊มน้ำมัน
ขณะที่กลุ่มวัยรุ่นคู่อรินะฮะก็พยายามวิ่งหนี
แต่ชายเสื้อคลุมสีขาวอยู่ได้ใช้อาวุธปืนเนี่ย
ยิงชายเสื้อดำทันทีนะครับชายเสื้อดำเนี่ยล้มลง
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างนั้นก็มีชายอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
เหมือนจะยิงซ้ำแต่ทีนี้ฮะ เห็นผู้ตายเนี่ยแน่นิ่งไปแล้ว
นี่นะครับคนตายเนี่ยวิ่งหนีมาแล้วก็ทนพิษบาดแผลจะไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ
ล้มลงตรงนี้นี่ครับอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาวนเวียนดู
ถือปืนมาด้วยกะจะยิงซ้ำแต่คงเห็นว่าผู้ชายคนที่ล้มลงไปใส่เสื้อดำเนี่ย
แน่นิ่งไปแล้วทีนี้สองคนนั้นก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
เวลาประมาณห้าทุ่มยี่สิบภายในปั๊มน้ำมันในพื้นที่หมู่สาม
บลยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาขณะนี้เองตำรวจลงพื้นที่ในการตรวจสอบมาสองวันแล้ว
รู้แล้วนะว่าผู้เสียชีวิตคือนายอารีฟอาลีโตมะอายุสิบหกปีเท่านั้นเองครับ
ส่วนมือยิงตำรวจก็รู้ชื่อแล้วนะฮะคือนายฮาลัฟอายุสิบหกปีเหมือนกัน
ก่อนเกิดเหตุนะครับทั้งสองกลุ่มมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามไล่ล่ากันมาเข้ามาในปั๊มแห่งนี้
จากนั้นนะฮะได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดนะครับ
ซึ่งนายฮารัฟพกมาด้วยแล้วก็มายิงผู้ตายไปหนึ่งนัด
แล้วก็อาศัยความชำนาญในพื้นที่ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกันไปทั้งหมดนะฮะ
เรื่องต้นตำรวจสพยหาอยู่ระหว่างติดตามตัวคนก่อเหตุ

นี่ครับเป็นภาพที่น่าสลดใจนะฮะแล้วก็มาล้มเสียชีวิตตรงนี้นะครับ